คุณผู้ชมครับมาว่ากันด้วยการขึ้นรถแท็กซี่
สมัยก่อนยังไม่มีแอปไม่มี Google Map เนี่ยนะครับ

เพราะว่าขึ้นไปนะขึ้นไปเราก็อยากจะให้คนขับรถแท็กซี่น่ะ
ไปทางที่เราเคยชินหรือทางที่เราอยากให้ไป
ผมขับมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว
ผมรู้ อย่างนี้เลยนะต้องเอียงคอ

อ่าเหตุการณ์แบบนี้มาเกิดขึ้นในสมัยที่มันมีแอปแล้ว

จะบอกให้พี่แท็กซี่น่ะไปทางนี้เท่านั้นแหละครับ
ศิริราชเข้าเมืองใหญ่ธรรมดามันต้องไปเส้นนี้นะครับนะ คุณจะไปทางจรัญก็ได้
ค่ะ ไม่มีใครว่า มาสิครับคุณจะไปทางไหน
มึงมึงมึงเป็นอะไร มึงมึงเป็นอะไร มึงแค่จะ
ไปแค่ตากสินสิบเก้ามึงเดี๋ยว ตังค์มึงยังไม่จ่ายมึงจะไปไหน คุณป่วยเหรอ เดี๋ยว ที่นี่ ไป โรงพัก ดิฉันจะจ่ายเงินให้แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรม แบบ นี้
ผู้โดยสารผู้หญิงไม่สามารถไปกับคนขับ

เรียกตำรวจมาค่ะ ไปโรงพักไปโรงพักไปโรงพัก
นี่แค่เรื่องดูทางเหรอเนี่ย เออ

เพราะว่าใน Google Map มันจะเลือกทางที่ดีที่สุดให้เราใช่ไหม

อย่าไปรู้ ขับรถมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว

ผู้ชายคนนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่อายุสักห้าสิบถึงห้าสิบห้าปีได้

เสื้อยืดสีเขียวแจ็คเก็ตสีดำ
โวยวายใส่ผู้โดยสารผู้หญิงเรื่องบอกเส้นทางเนี่ยนะครับ
คือคนคนขับก็ค่อนข้างจะโวย

นี่แหละครับผู้โดยสารก็รีบลงจากรถเลยนะครับ
ก็ยังไม่วายมาโวยซ้ำที่ริมถนนอีก
ก็เลยท้านะครับหมายถึงว่า
คนขับแท็กซี่นะท้าถ้างั้นไปคุยที่โรงพัก

นักข่าวไปเจอผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ในคลิปครับ
เธอเล่าบอกว่าเธอโบกแท็กซี่จากหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
ตรงข้ามกับขนส่งสายใต้เก่าอะนะ

ฉันรีบนะแต่คนขับรถแท็กซี่โวยบอก
ขับรถมายี่สิบปีทำเป็นรู้ดีกว่าแท็กซี่
นั่นนะฮะเป็นประโยคคลาสสิก
เธอก็ตกใจทำไมทำไมต้องโวยวายขนาดนี้
ก็บอกเตือนไปบอกว่าพี่ระวังคำพูดหน่อยนะ
แต่อีกฝ่ายด่ากลับเป็นชุดอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไป
บอกว่าโอ้โหสถานการณ์แย่แล้ว
แม้ว่าจะนั่งมาแค่สามป้ายรถเมย์แต่

ขึ้นแท็กซี่อีกคันแล้วไปโรงพักก่อนนะ
ธุระไว้ก่อนแล้วสอนอบางยี่ขันน่ะดิ
พอไปถึงไปเจอกันที่โรงพักอีกนะ

ที่แท็กซี่เนี่ยท้าให้มาโรงพักใช่ไหม

ลองฟังพี่เขาเล่าฮะ
คือเขาก็ไม่พอใจอารมณ์ขึ้น
แต่เราบอกเขาว่าพี่พี่ไม่ควรพูดกับผู้โดยสารแบบนี้
แทนที่เขาจะเงียบเขากลับดังขึ้นไปอีก
เสียงดังซึ่งมันไม่ใช่อาการของคนปกติ
แต่ในสถานีตำรวจพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ
เขาก็ยังโวยวายพี่ชุดใหญ่

อีกพักนึงนายดาบมาบอกว่าพี่ไอ้แท็กซี่มันขับไปแล้ว
ยังไงก็พี่ผู้หญิงเขาแจ้งความแล้วล่ะ
แล้วก็ส่งถึงกรมการขนส่งทางบกด้วยไปร้องเรียนนะ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าของคดีนะ
ก็ฝากเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับยังไงพี่แท็กซี่ก็
เธอบอกว่ายังไงก็ระวังระวังพฤติกรรมหน่อยว่า
เพราะว่าผู้หญิงเขากลัวนะครับ
แม่คุณผู้ชมเคยโดนพี่แท็กซี่นะครับ
คือเวลาพูดถึงพี่แท็กซี่เนี่ยเดี๋ยวพี่แท็กซี่คนที่เขาดีเพียบเนี่ยเยอะ
เขาจะโกรธไปด้วย เขาจะเสียกำลังใจ
เออแต่ว่ากลุ่มคนที่อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็มีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับ
แต่คุณผู้ชมเคยโดนพี่แท็กซี่บอกด้วยประโยคคลาสสิกอย่างไรบ้าง
ขับมาเป็นสิบปี จะมารู้ดีกว่าผมได้ยังไง
อนะคือขับมาตั้งแต่ยังไม่เกิดแน่ประมาณนี้อะไรประมาณนี้